ต่อกันที่ดราม่าเกี่ยวกับกรณีที่ครูทำร้ายร่างกายเด็กอนุบาลกันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยผู้ปกครองหลายคนรู้สึกว่าลูกหลานเราไม่ปลอดภัยแล้ว
หนึ่งในนั้นก็คือพี่ตั๊กบงกฎค่ะ
ออกมาโพสต์ด้วยเหมือนกันนะคะว่าลูกเธอเองเนี่ยก็โดน
โดนสั่งให้อั้นปัสสาวะและห้ามดื่มน้ำโอ้โห

นะคะพร้อมกับรูปภาพจากข่าวไทยรัฐออนไลน์บอกว่าขอประท้วงการที่คนที่ไม่ใช่ลูกมาดูเอ่อขออภัยค่ะขอประท้วงการที่คนที่ไม่ใช่ครูมาดูแลเด็กและทำร้าย
เมื่อวานได้ดูคลิปแล้วปวดใจมาก
เรื่องนี้รัฐบาลสถาบันการศึกษาควรจะใส่ใจในการศึกษา
สถาบันโรงเรียนทุกหนแห่งถึงจะเป็นครูก็มีครูบางท่านโรคจิต
แกล้งเด็กให้อดน้ำไม่ให้เข้าห้องน้ำ
และลูกตั๊กเคยโดนแบบนี้ที่โรงเรียนสาธิตพัฒนา
ตั๊กเคยโดนให้อั้นปัสสาวะและไม่ให้กินน้ำทั้งที่ขอแล้ว
และแอบสั่งไม่ให้บอกแม่
โดยครูบอกว่ายังไงรู้ไหมบอกว่าเดี๋ยวแม่จะมาทำร้ายครู
ว่าอย่างนี้ยังมีครูโรคจิตเหล่านี้อยู่ในสถาบันโรงเรียนที่มีชื่อเสียง
บกวนช่วยกันตรวจสอบอย่าให้เรื่องนี้ผ่านไปเลย
เชิงเห็นด้วยว่าไม่ควรปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหายไป
โดยมีคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าลูกเนี่ยเคยโดนรุ่นพี่ที่โรงเรียนแกล้ง
ซึ่งสาวตั๊กก็ได้เข้าไปตอบกลับนะคะว่าลูกเธอก็เคยโดนเหมือนกัน
พอไปบอกครูครูก็ทำอะไรไม่ได้กลายเป็นห้ามไม่ให้ผู้ปกครองเข้ามายุ่งซะอย่างนั้น
อันนี้เนี่ยก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ
ฝากไปถึงเรื่องของสถาบันการศึกษาอยากจะให้คัดกรองเอาครู
ที่ถือว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติเนี่ยเอาแบบว่าละเอียดนิดนึง
ดูทั้งเรื่องความเหมาะสมทั้งวุฒิภาวะในความเป็นครูนะคะ
รวมถึงเรื่องของการศึกษาด้วยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
อันนี้คือสิ่งที่ชาวเน็ตเขาฝากเอาไว้นะ